บ้านช่องที่เราอยู่นี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาในบ้านก็เกิดได้
ที่บึงการค่ะมีชายวัยห้าสิบแปดปีคนนึง
คือเขานอนอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็จะเดินลงมาจากบ้าน

ก็ทำให้ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะ
นายสิทธิ์จำปาลีวัยห้าสิบแปดปีนะคะก็สภาพ
ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแขนสั้น
หงายอยู่บนพื้นทางเดิน

แล้วก็มีบาดแผลที่ท้ายทอยจากการตกกระแทกพื้นค่ะ
แผลในกว้างประมาณสี่เซนติเมตรก็มีเลือดไหลด้วยนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านนาป่านตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
สอบสวนนางชัชนีซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนก่อนตัวเองไปช่วยงานบ้านญาติ

ก็เข้านอนพร้อมกับลูกสาวที่ห้องนอนชั้นล่างค่ะ
มาสายหน่อยว่าจะขึ้นไปบนบ้านปลูกสามีที่นอนคนเดียวอยู่บนชั้นสอง
พอเดินมาถึงบันไดยังไม่ทันได้ขึ้น
ก็เห็นร่างของสามีนอนจมกองเลือดขวางทางอยู่ค่ะ
พอจับชีพจรดูก็รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่า
ผู้ตายคงกำลังจะเดินลงมาจากบันไดบ้าน
แล้วอาจจะเหยียบขั้นบันไดพลาดก็เลยพลัดตกลงมาทำให้หัวกระแทกพื้น
ญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็ได้มอบศพให้ตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีกันต่อไปค่ะ